พรุ่งนี้หนึ่งพฤศจิกายนต้นเดือนครับ
วันหวยออกวันแห่งความหวัง
วันแห่งสลากกินแบ่งรัฐบาล
วันนี้ดิฉันไปเดินหาของกินริมถนนใช่ไหม
ได้ยินเสียงคุณพี่ขายลอตเตอรี่ตะโกนขายน่ารักมาก
พรุ่งนี้ชีวิตเปลี่ยนพรุ่งนี้ชีวิตเปลี่ยน
ดิฉันตกใจหันไปบอกพรุ่งนี้ชีวิตเปลี่ยนอะไรอ๋อขายลอตเตอรี่ เอออันนี้ดี
ปกติได้ยินพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้ชีวิตเปลี่ยน

แต่ว่าไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านกันหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นปกติฮะวิถีชีวิตของคนไทยแล้วแต่ความเชื่อนะครับ
หลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับเราพาไปสุรินทร์ก่อน

ชาวบ้านในชุมชนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
พาเพื่อนบ้านไปที่จอมปลวกขนาดใหญ่

จอมปลวกขนาดใหญ่เนี่ยอยู่บริเวณริมคลองใกล้ชุมชน

ก็เอาดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้เจ้าที่
ขอให้เปิดทางให้ได้เจอกับเลขเด็ดให้โชคให้ลาบ

ขูดหาเลขเด็ดที่จอมปลวก

เราก็ช่วยกันส่องนี่เห็นไหมคุณยายยังส่องเลยนะครับ
คุณยายก็ใช้แป้งโรยทาแล้วก็ถูที่จอมปลวก
แล้วมันก็มีเลขปรากฏขึ้นมา

แต่ว่าหลายคนก็บอกโอ้ยเห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้ว

ก็แล้วแต่ใครว่าอาจจะเชื่อมากเชื่อน้อยอะไรยังไงนะครับ

จอมปลวกตรงนี้เนี่ยเป็นจอมปลวกที่เจ้าที่แรง
มีชาวบ้านสามคนเคยเห็นผู้หญิงผมยาวสวมชุดสีดำ
มายืนอยู่แถวนี้มายืนแบบไม่พูดไม่คุยกับใคร
แล้วมักมาเป็นมายืนในช่วงโพลเพลย์

แล้วล่าสุดมีเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้าน
มาเจออีกผู้หญิงผมยาวชุดสีดำ
เจอเมื่อค่ำวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนี่เอง
คุณยายก็เลยตัดสินใจเลยว่าไปเลยเมื่อคืนนี้
ไปกับเพื่อนบ้านเลยกราบไหว้ขอเลขเด็ด

แม่มาตามหรือเปล่า

อันนี้เราหยุดภาพไว้ให้เลยอะให้ดูเป็นเลข

ทีนี้พาไปต่อค่ะที่เกาะคำชโนธวังนาคิน
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ

ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา

ชาวบ้านเขาก็ไปที่บริเวณต้นมะเดือยักษ์ด้วยนะคะ

มีหญิงสูงอายุคนหนึ่งเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็มาไหว้ขอพรอยู่ที่ต้นมะเดือยักษ์

ใบไม้ร่วงหล่นลงมาใส่ที่หัว

พอหยิบใบไม้ขึ้นมาดูมีเลขที่ใบไม้

แต่เราไม่บอกเลขเขาบอกมีเลขที่ใบไม้จริงนะเขายืนยันแบบนี้ นี่ ภาพ อ่า แม่
ก็ไกลไปหน่อยไม่เห็น อ๋อ นี่ไง เห็นไหมหยุดปึ๊ก นี่ ว่ากันไปนะครับไปต่อ
ครับท่านผู้ชมครับไปที่สุพรรณบุรีนะครับวัดอุ

นี่ฮะประชาชนก็เดินทางมากราบไหว้ขอ
พรพระพุทธรูปปางประธานพรอายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยปี
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าแล้วก็รูปปั้นขุนช้างมหาเศรษฐี
แล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดที่อ่างน้ำมนต์ก็เป็นตามความเชื่อของแต่ละคนนะ
ชาวบ้านที่มาที่วัดแห่งนี้บอกว่ามากราบไหว้ขอพรพระ
เพื่อให้ได้โชคลาภบางคนก็มาแก้บนเพราะว่าได้ตามสิ่งที่ต้องการแล้ว
สมหวังไปแล้วบนบานสารกล่าวเอาไว้ก็เลยมาแก้บน อืม
ส่วนที่วัดใหม่บ้านโคกมรุมอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
คนก็มาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะมาไหว้ขอโชคขอลาบ
ต้นตะเคียนคู่อายุกว่าพันปีที่ชื่อว่าพ่อปู่ทองคำ
และแม่ย่าสุวรรณเกษรชาวบ้านเขาไม่พลาดที่จะนำแป้งมาโรย
ขูดหาเลขกันตามความเชื่อส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือที่อ่างน้ำมนต์
ชาวบ้านก็มาส่องดูน้ำตาเทียนตีเป็นเลขเด็ดเหมือนกัน
ชาวบ้านบางคนบอกว่าได้บนบานสารกล่าวเอาไว้แล้วก็ได้ตามที่ขอค่ะ
ได้ตามที่ตั้งใจก็มาแก้บนกันแล้วก็มาดูหาเลขเด็ดกันด้วยนะคะ
เพราะเชื่อว่าเลขที่พบจะนำไปเสี่ยงโชคแล้วก็จะถูกรางวัลกันค่ะ
คือท่านอาจจะมองว่าเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะทำไมใครถึงเชื่อ
แต่นี่แหละฮะเป็นเศรษฐกิจชุมชนด้วยนะ

ชาวบ้านไปนักท่องเที่ยวไปเศรษฐกิจในพื้นที่เขาก็คึกคัก
มีการจับจ่ายใช้สอยมีการซื้อข้าวซื้อของการเดินทาง
ปิดท้ายครับไปที่บรรยากาศการขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่จังหวัดชัยนาธนะฮะจุดใหญ่ก็คือที่นี่ครับหน้าแบงก์กรุงไทยนะครับ
มีแผงขายสลากเยอะแยะไปหมดนะครับวันนี้ประชาชนก็มาเลือกซื้อกันนะฮะ
แต่ก็เหมือนเดิมฮะส่วนใหญ่เลขเด็ดดังก็มีการจองล่วงหน้ากันไว้แล้ว
แต่ว่างวดนี้เนี่ยแม่ค้าพ่อค้าสลากบอกว่าเลขที่ดังมากคือเลข
เลขรุ่นของฮอรุ่นที่เจ้าสัววิชัยขึ้นไป
ก็เลยมีคนมาซื้อเลขนี้กัน

พรุ่งนี้มาลุ้นกันหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ